ให้รางวัลถ้าเกิดใครแจ้งก็ให้หมื่นหนึ่งใช่ไหม ล่าสุดมีบ่อแสมันไปปรากฏในภาพวงจรปิด วันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีหมาไล่กัดมันมันก็วิ่งหนีหายไป
อันนี้ภาพหลักฐานที่มีครับ
แล้วไม่รู้ตอนนี้มันวิ่งหนีตะเลิศไปถึงไหนแล้ว
นะครับนี่ฮะอันนี้วงจรปิดวัดซิก
ใกล้กับที่พักแถวป่าตองที่เจ้าของไก่เขาอยู่นั่นแหละนะฮะ
เจ้าของไก่คือแมเรียลโฮลิเดอร์อายุสามสิบปีเป็นชาวออสเตรียนะครับ
ตอนแรกเนี่ยบอกว่าเป็นชาวโปรตูเกตนะแต่ว่าล่าสุดเช็คไปตรวจสอบเป็นชาวออสเตรียครับนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะตามที่เขาประกาศเอาไว้ล่าสุดก่อนหน้านี้คือไก่ซิลกี้สีขาวตัวนี้หาย
ชื่อว่าเจ้าปิ๊บอายุมันประมาณสักปีเศษตัวผู้
จากที่เห็นก็คือโดนหมาไล่แล้วก็วิ่งหายไป
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เราเลยเห็นภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นะครับว่ามันโดนหมาไล่แถวเนินเขา
แต่ว่ายังไม่มีใครไปเจอว่ามันไปอยู่ตรงไหน
นะครับเจ้าตัวเองเนี่ยเจ้าของเองบอกว่า
มีไก่สองตัวตอนนี้หายไปตัวผู้หายไปตัวหนึ่ง
แล้วซื้อมาจากไหนก็ซื้อมาจากแถวหาดบางเทา
ตั้งแต่มันเล็กอายุตอนนั้นมันราคา๑๕๐บาท
ถ้าเกิดตอนนี้ขายก็ตัวสามสี่พันได้
หลังจากหายไปก็พยายามตามหาเองถามเพื่อนถามคนแถวนั้นไม่มีใครเห็นเลย
ขอดูกล้องวงจรปิดก็บางทีบางบ้านเขาก็ไม่ให้ดู
ตั้งแต่ไก่หายไปเธอบอกเธอเสียใจร้องไห้ทุกวัน
ขอเลยใครเจอขอคืน
ใครเห็นบอกเธอหน่อยเธอจะให้หนึ่งหมื่นบาทเป็นสินน้ำใจ
เจ้าไก่ซิลกี้ชื่อเจ้าปิ๊บยังหาไม่เจอนะครับ

เขาเนอะ ไอ้การ์ตูนรถลันเนอร์ ใช่ใช่ไก่สีเหลือง